ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศพความรักช่วงนี้อาจต้องพลัดพรากจากคู่รักหรือคู่ครองไปไกล
ไม่ได้พบหน้ากันเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ก็จะได้รับข่าว
ราวถ้ายังไม่มีแฟนระยะนี้แม้พบคนที่ถูกใจก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจรักให้
สุขภาพอาจได้รับอุบัติเหตุทางน้ำตก สุขภาพระวังความเครียดจะเป็นเหตุให้กระเพาะอาหารทำงานไม่ปกติ
โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจและอาการผิดปกติทางสายตาเช่นตาเจ็บตาแดงตาต้อ
การเงินยังมีเกณฑ์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสที่เงินจะผ่านมือมา
เงินสะพัดดีมีทั้งรายรับรายจ่ายผ่านมือไม่ขาดมีรายจ่ายเพราะความหน้าใหญ่ใจกว้าง
จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาและจากมิตรอาวุโส
การงานงานยังมีปัญหาหรือมีอะไรต้องฉวยโอกาสและเสี่ยงอยู่บ้าง
แต่ไม่มีประเด็นจุดเด่นมากนักจะได้รับข่าวสารแบบเร่งด่วน
มีการสื่อสารบ่อยขึ้น และส่วนใหญ่เป็นงานด่วนรีบเร่ง ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็ม